ปฏิเหตุที่นำมาซึ่งความเศร้าสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เมื่อเด็กนักเรียนชายวัยเก้าขวบซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของแม่กลับบ้าน
แต่ว่ารถเกิดอุบัติเหตุล้มลงนะครับ
ก่อนที่ร่างของน้องที่ล้มลงไปที่ถนนนั้น
จะถูกรถบัตรของทหารที่ตามมาทับจนเสียชีวิต

นางสาวิพาเต็มทรัพย์ภัยศาลอายุสามสิบสี่ปี
แม่ของเด็กชายวัยเก้าขวบร่ำไห้ออกมาด้วยความเสียใจ

เชิญดวงวิญญาณให้กับลูกชายกลับบ้านด้วยตัวเอง
พร้อมกับกอดกระเป๋าของลูกชายอยู่ตลอดเวลา
บรรยากาศการทำพิธีเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
ของคนในครอบครัวที่ยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

พ่อและแม่ได้นำไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล
ที่บ้านแสงสว่างอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็น
ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
บริเวณถนนหน้าเมืองตัดกับถนนนิกรสำราน

ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพนาทีชีวิตของเด็กชายวัยเก้าขวบ
ขณะนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของผู้เป็นแม่
จู่รถจักรยานยนต์เกิดเสียหลัก

ทำให้ลูกชายกระเด็นตกลงไปกลางถนน
ก่อนถูกรถบัสรับส่งนักเรียนของค่ายศรีหราชเดโชชัยทับร่าง
ขณะที่กล้องหน้ารถของคนที่ขับตามหลังมา
สามารถบันทึกภาพนาทีเกิดเหตุได้อย่างชัดเจน
เมื่อผู้เป็นแม่ขี่รถจักรยานยนต์มา
โดยมีลูกชายสะพายกระเป๋านักเรียนนั่งซ้อนท้ายมาด้วย

ทำให้ลูกชายกระเด็นตกลงจากรถจักรยานยนต์
จังหวะนั้นล้อหลังของรถบัตรทหารที่ขับผ่านมา
ได้ทับซ้ำร่างของเด็กชายเข้าอย่างจัง
ทำให้เด็กชายวัยเก้าขวบบาดเจ็บสาหัส
ก่อนเสียชีวิตลงในเวลาต่อมา
ทราบชื่อคือเด็กชายพร้อมทรัพย์สุราชอายุเก้าขวบ
เป็นเด็กนักเรียนชั้นปสามของโรงเรียนเทศบาลสวนสนุก
หลังเกิดเหตุสิบเอกธรรมรัฐทองแท่งอายุสามสิบปี
คนขับรถบัตรรับส่งนักเรียนของค่ายศรีหราชเดโชชัย
ให้การว่าไม่ทราบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
เพราะรถบัตรก็ขับไปอย่างช้า

จอดรถแล้วลงมาดูก็พบสองแม่ลูกอยู่บนถนน
ก่อนเรียกรถพยาบาลมารับคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ด้านตัวแทนทหารได้ออกมาเปิดเผยว่า
ทหารทุกคนรู้สึกเสียใจอย่างมาก
และจะให้การช่วยเหลือเยียวยาอย่างเต็มที่
กว่าจะเสร็จสิ้นพิธีกรรมทางศาสนา

และยืนยันว่าการช่วยเหลือดังกล่าว
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางคดีแต่อย่างใด
ตำรวจสพเมืองขอนแก่นเปิดเผยว่า
ได้เชิญคนขับรถบัตรทหารมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้ว
ส่วนการสอบปากคำผู้เป็นแม่เพิ่มเติมนั้น
ยังต้องรอให้สภาพจิตใจดีขึ้นก่อน
พร้อมทั้งได้สอบสวนพยานแวดล้อมใกล้จุดเกิดเหตุ
และรวบรวมหลักฐานจากกล้องหน้ารถ
และกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุไปประกอบสำนวนคดี
โดยยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน